แม่ของอิ๊กคิวครับยกเลิกการแถลงข่าวที่เดิมทีนัดจะแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในวันนี้
เนื่องจากท่านยังทำใจไม่ได้แต่ยืนยันนะครับว่าจะเยียวยาครอบครัวจีจี้ทุกอย่าง
ขณะที่ประเด็นการตายทิพย์ตายจริงหรือเปล่าที่นะครับโลกออนไลน์สงสัย
ทางวัดยืนยันว่าครอบครัวนำนะครับร่างของอิคคิวมาประกอบพิธีจริงครับ
บรรยากาศที่วัดเสนาสนารามราชวรวิหารนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สถานที่ตั้งศพนักเรียนเตรียมทหารอิ๊กคิว บรรยากาศเงียบเหงาครับ
ในสาราเนี่ยจัดดอกไม้เป็นโทนสีขาวแดงเหลืองนะครับส่วนรูปถ่ายของอิคคิว
หน้าหีบศพนะครับมีการนำผ้าสีขาวมาคลุมไว้
มีพวงหลีดของกลุ่มเครือญาติและคนใกล้ชิดส่วนป้ายกำหนดการจัดพิธีหน้าศาลานะครับ
ไม่มีการเขียนข้อความใดๆส่วนที่สังคมตั้งข้อสงสัยว่าอีคคิวเนี่ย นะครับ
เสียชีวิตจริงหรือเปล่าพระครูภัยศาลพิพัฒนาพรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสนานะครับ
ยืนยันว่าครอบครัวอิ๊กคิวมาติดต่อที่วัดจริงนำใบมรณบัตรมาให้ดู
และจากการสแกน คิว อาร์ Code ตรวจสอบพบว่าเป็นใบมรณบัตรฉบับจริงนะครับ
เมื่อวานเนี่ยมีพิธีรดน้ำนะครับรดน้ำศพนะครับ
แล้วก็เห็นร่างของอิ๊กคิวสวมชุดนักเรียนเตรียมทหารสีขาว
ส่วนโรงศพที่ตั้งอยู่นะครับมีดอกไม้ประดับโลงนะครับ
แต่ร่างเนี่ยอยู่ในโรงเย็นตั้งอยู่ด้านข้างครับทำพิธีเหมือนศพทั่วไปแล้วครับ
เหมือนร่างทั่วไปนะฮะผ้าคลุมรูป หน้าศพเนี่ย
เป็นความประสงค์ของเจ้าภาพยืนยันว่าไม่ได้ปิดบังอะไร
ครอบครัวก็ไม่ได้กำชับหรือขออะไรเป็นพิเศษแต่ขอทำพิธีแค่ภายในเท่านั้นนะครับ
แล้วก็จะชาปนกิจพรุ่งนี้เลยครับ
และประกอบพิธีชาปนกิจในวันพรุ่งนี้ อันนี้คือเรื่องจริง
มีใบมรณบัตรมาพร้อม มีศพมาจริง ส่วนที่ตั้งอยู่นั้นก็คือโลงเปล่า
แต่ตัวศพมันอยู่ในโรงเย็น
นะคือให้ให้เข้าใจไว้ว่าตัวตัวร่างของศพอะ
ใส่ไว้ในโรงเย็นด้านข้าง
แต่ที่ตั้งอยู่ที่ประดับดอกไม้นั่นคือโรงเปล่า
วันนี้เนื่องจากครอบครัวยังอยู่ในความโศกเศร้านะครับ
ขอโทษสังคมแล้วก็จะเยียวยาทุกอย่าง
ฝ่ายเดียวพบหัวกระสุนหนึ่งหัว
ส่วนหัวกระสุนอีกหนึ่งหัวที่หายไป
จึงนำหัวกระสุนส่งไปตรวจความเชื่อมโยงกับปืน

เจ้าตัวขอจัดงานศพลูกชายให้เสร็จก่อนนะครับ
ส่วนจะมีความผิดหรือไม่ต้องรอสอบปากคำ

ส่วนกรณีที่พ่อของฝ่ายหญิงสงสัยว่า
นายอิ๊กคิวขึ้นไปบนห้องได้อย่างไร
จากกล้องวงจรปิดพบว่าเวลาสี่นาฬิกาวันที่สิบแปดเมษายน
ฝ่ายหญิงนั้นลงไปรับฝ่ายชาย
เนื่องจากฝ่ายชายไม่สามารถขึ้นไปเองได้
ตรวจพบคราบเขม่านะครับที่มือ นะครับที่มือ ศพนะครับครับ
ฝ่ายชายครับฝ่ายชายจำเป็นครับเพราะว่า
เนื่องจากว่าเป็นเราต้องการข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับอาวุธปืนด้วยนะครับ
ซึ่งติดต่อไปแล้วเขาให้การว่า ขอจัดงานศพให้เรียบร้อยก่อน
ประเด็นนี้อยู่ในประเด็นที่เราคุยกันอยู่แล้วนะครับ

รัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยนะฮะ มีการโพสต์งานสงกรานต์

เห็นใครฮะเห็นจีจี้ไปเที่ยว
กับอีคคิวนะครับน่าจะเป็นช่วงเวลา

กันครับ
องไปเป็นทหารแล้ว นี่นี่แอบไปดูรองเท้า โอ้ไม่ธรรมดานะ
Converse Off-White ด้วย